โอ้โหคิวงานแน่นทั้งงานละคร

ซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าเห็นงานเยอะแบบนี้
ก็อยากจะเคลียร์เวลาไปพักผ่อนกับเขาบ้าง

น้องสาวคนสนิทอย่างเบลล่ารานีไปด้วย

เพียงแต่ต้องรอดูว่าจะว่างตรงกันหรือเปล่า

แล้วก็แต่แต่ไม่ได้งดรับงานครับ

เราก็ต้องแบบชาร์จแบตเนาะ

Plan อยู่ plan อยู่ วางแผนไว้สักกี่วันหรือเป็นกี่อาทิตย์ดีคะพี่?

แบบจะได้ไม่เบียดคิวงานเนอะ

เอ่อทริปไหนฮะ

ก็คิด ปกติ

แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยตรงฮะ

แต่ว่าขี่คนเดียวก็น่าจะนะ

เราค่อนข้างเซฟตี้อยู่แล้วครับผม